มางัดมาทังหาเอาหน่อไม้มื้อนี้

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ฝนมาแบบนี้ก็จะต้องออกไปหาหน่อไม้

แล้วออกมาเนี่ยต้องออกมาตั้งแต่เช้านะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายจะมีฝนหรือเปล่า
ก็ช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่เขาจะพัดขึ้นทางนี้ค่ะ
เขาก็จะหอบเอาความชื้นเข้าไปเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทย
แต่ช่วงนี้ช่วงเริ่มต้นไงอาจจะยังเริ่มต้นทำงาน
อาจจะไม่ได้โอ้โหฝนมาสู้มาซ่าขนาดนั้นแต่ก็เริ่มมาแล้วนะคุณผู้ชมนะฝนน่ะ
ฝนช่วงเช้าแบบนี้จะเห็นว่านี้ยังไม่มีนะยังไม่มีฝนที่ชัดเจนเลยไม่ว่าภาคไหนก็ตาม
แต่ช่วงบ่าย มาแล้ว ภาคเหนือค่ะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็ลากยาวตั้งแต่ในภาคกลางภาคใต้ทั้งภาคเลยอะ
ฝนตกแบบนี้เลยช่วงบ่ายนะคะระมัดระวังโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างค่ะ
อุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินทร์โอ้โหเข้มขนาดเนี้ย
แสดงว่ากลางดึกคืนนี้นะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องระวังฝั่งอันดามันเป็นพิเศษนะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยหรือว่าอาจจะถึงสามเมตรได้เลยนะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะส่วนฝั่งพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้
ถ้ามีฝนก็อาจจะคลื่นสูงได้ค่ะอุณหภูมิโดยทั่วไปก่อนที่ฝนจะตกจะร้อนมาก
แต่พอฝนตกลงแล้วอุณหภูมิดีขึ้นชัดเจนนะคะ
จะอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ